คุณลุงคุณลุงนัดสาวคู่ขาเนี่ยจะมามีอะไรกันที่ม่านรูด
แล้วกินไวอาก้าเพิ่มพลังสุดท้ายช็อกตาย
ผู้หญิงก็ตกใจขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอสองพี่น้องที่สุพรรณบุรีนะคะ
ดังนั้นพอตำรวจทุ่งคอกได้รับแจ้งก็รีบไปที่โรงแรมม่านรูด
ไปเจอศพของลุงเอกอายุหกสิบสองปีคือนอนอยู่บนเตียงนะ
เปลือยอยู่มีผ้าขนหนูคุมขาห้อยมาที่ปลายเตียง

ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรแต่ว่าไวอากร่าหักอยู่ครึ่งเม็ด
แล้วก็มีถุงยางแบบยังไม่ได้ใช้ด้วย
ทีนี้พนักงานของม่านรูดบอกว่า
ลุงกับผู้หญิงคู่ขาเนี่ยมากันคนละทีไม่ได้มาพร้อมกันนะ

แต่พอครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วอ้าวไม่เห็นออกมาสักทีนึง
พอพนักงานเข้าไปดูปรากฏว่าเห็นว่าลุงตายแล้ว

ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ของลุงไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ของสาวคู่ขา
แต่ลุงเนี่ยไปขอยืมแม่ค้าส้มตำ
บอกว่าเดี๋ยวจะให้ผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปเจอกันที่โรงแรม

ส้มตำไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงที่มาเอามอเตอร์ไซค์ตอนนั้นเป็นใครแต่ก็ให้ยืมไป
เอ๊ะมันนานแล้วทำไมตาลุงไม่เอามอเตอร์ไซค์มาคืนสักที
แม่ค้าส้มตำตามมาเจอที่โรงแรมอ้าวรู้ว่าลุงตายแล้ว
ฟังตำรวจนิดนึงค่ะตำรวจบอกว่า
ลุงเนี่ยน่าจะนัดสาวคู่หามาเจอแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กัน
กินยาไวอากร่าเพิ่มพลังจนช็อกหมดสติ
ยังไม่ทันได้มีอะไรกันนะผู้หญิงเห็นแล้วตกใจไง
ตกใจก็คงจะรีบเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่หนีไปคืนแม่ค้าแล้วก็หนีหายไปเลย
เดี๋ยวตำรวจต้องส่งศพลุงไปชนะสูตรก่อน
แล้วก็ตามหาตัวผู้หญิงคู่ขามามาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปค่ะ